สาวสวยวัยห้าสิบค่ะวันนี้นะคะไทยรัฐนัดคุยของเรานัดคุยกับพี่ใหม่เจริญปุระ
แม่ย้อยของเรานั่นเองค่ะด้วยความคิดถึงจริงค่ะ
เลยวีดีโอคอลไปจอร์แจ๊กันนิดนึงพูดคุยกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลค่ะ
จะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหนไปชมเลยค่ะกับช่วงไทยรัฐนัด คุย คุยค่ะ ไทยรัฐนัดคุย
วันนี้นะคะไทยรัฐนัดคุยของเรามีนัดกับโอ้โหนักร้องสาวที่เราคิดถึงนะคะ
พี่ใหม่เจริญปุระสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ไม่ออกไปไหนค่ะไม่สบาย ค่ะพี่ใหม่อยู่คฤหาสน์ใช่ไหมคะ
บ้านไทรทองไม่ใช่ค่ะ บ้านเรือนทอง ค่ะ บ้าน หลังใหม่อืม

โอ้โหต้องบอกว่าเป็นจะเดือนแล้ว
จะเดือนหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าระลอกสามเพิ่งจะมาถึงเลยเนาะ
กิจกรรมที่อยู่ที่บ้านล่ะคะพี่ใหม่ทำอะไรบ้างเอ่ย
เล่นกับน้องสุนัขแล้วก็จะแวะเวียนไปบ้านแม่

แล้วก็ ทำกับข้าวส่งกันไปส่งกันมา ค่ะอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปคุยกับแม่บ้างอะไรบ้างเนี้ยค่ะ

จริง ค่ะต้องออกค่ะแจ๊คต้องออกเลยค่ะ

ได้ขนาดนี้เนี่ยมันเริ่มแบบต้องพยายามทำอะไรที่ให้เราหลั่งสารเอนโดรฟินแล้วไม่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไม่ไม่บ้าบอไม่เครียดอะ
ค่ะเรียกว่าฟิตมากตอนนี้ค่ะ
พี่ใหม่คือช่วงที่แบบว่ากักตัว

จะเปิดดูทีวงทีวีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ดูละครรีลันแม่ย้อยนี่แหละค่ะ
แม่ย้อยของเรานี่ on air ไปกี่รอบแล้วคะพี่ใหม่

แต่อาจจะด้วยความที่คนก็อาจจะเรียกร้องมา
แล้วก็ยังคิดถึงม้าคิดถึงเรนู
แล้วก็ดาราหลายท่านเลยค่ะ

สร้างสรรค์ที่ให้ความอบอุ่นในฐานะครอบครัวเนอะ

ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นย้อยได้อยู่ไหมคะ?

น

เรนูขึ้นมาเลยละสิ

อาหารแกงกะหรี่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะกะหรี่
บอกค่ะ เดี๋ยวนี้ส่งไป

เพราะว่าเจอพี่ใหม่มันต้องเฮฮานะ
แต่นี่นะแจ๊คบอกว่าเจอพี่แล้วเฮฮา
แต่เวลารับบททีไรพี่ต้องไปรับบทดราม่าทุกที
ก็ก็คิดว่าคนคงจะฝังใจจากตั้งแต่เราเออเขาเรียกเกิดมาจากวงการใหม่
ๆ แล้วเราก็จะกลายเป็นมิสดราม่าดราม่า
ไม่เล่นบทเชื่อดก่อนชิมก็จะต้องเป็นอะไรรักหลอน
หรืออะไรที่มันท่านเท้าศรีสุดาจันทร์ที่ปั่นคอ
ก็เลยรู้สึกว่าเออพอชีวิตจริงมันก็ต้องเฮฮาปาจิงโกะบ้างเน
ไม่งั้นมันก็รู้สึกว่าโอ้ต้องเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอน
ค่ะซึ่งใครหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวจริงพี่ใหม่ขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ

ไอ้บ้า ไอ้บ้า
พูดถึงเพลงบ้างพี่ใหม่คิดถึงไหมหนูคิดถึงพี่ใหม่
ไม่อยากดูโชว์แบบอลังการแบบเออเต้นตามแบบพี่ใหม่
ก็แน่นอนเพราะว่าอย่างที่ใหม่บอกแหละก็คือ ว่า ค่ะ
ตอนแรกระลอกสองกำลังจะแผ่วลง เราก็แบบอุ้ยคิวงานมากันเต็มแบบ
แดนเซอร์ทีมงานนักดนตรีทุกคนแบบเย้ดีใจกันมาก
เอาละเว้ยเราจะได้ออกจากบ้านขึ้นไปแล้วไปทำงานที่เรารัก
ปรากฏว่าแค่เพียงแบบชั่วข้ามคืนสองคืนอะ ปึ๊บคือจากคิวยาวๆของพี่เนี่ย ค่ะ
มันกลายเป็นแบบปุ๊บมันเหมือนแบบโดนเผาไหม้กันไปโดยขึ้น
ระลอกของซึนามิระลอกสามแล้วก็เงียบกันไปตามๆกันเลยทีเดียว
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ใหม่ก็ยังคิดและระลึกเสมอ
ก็คือว่าเราว่าเราแย่แล้วมันมีคนที่แย่กว่าเราเยอะมาก
ก็ลำบากมากก็เลยแบบต้องยอมรับกับความเป็นจริงไปโดยปริยาย
ต้องยอมรับว่าในความเป็นจริงมันมีคนที่ลำบากกว่าเราเยอะ
ล่าสุดเลยเพิ่งเห็นพี่ใหม่เอาน้ำดื่มของพี่ใหม่เนี่ยไปช่วยเหลือแบบเยอะมาก
คือเราเราเห็นแบบเขาขาดแคลนตรงนั้นยังไงบ้างคะพี่?
คือตอนแรกความตั้งใจเดิมตอนแรกมีพี่ชอตมาชวนทำให้คนตาบอดด้วยนะคะ
พี่ใหม่ก็พยายามทำอาหารเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
ก็รวมๆกับพี่สาวพี่ กุ้งคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

ก็ไปแจกที่คลองเตยก็ดีที่มีนบุรีที่สนามบินน้ำก็ดี
นั่นคือเป็นอาหารสำเร็จรูปให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ

แต่นี้พอเราก็มานั่งคิดว่าเออเราเป็นคนในเป็นคนไทย
แล้วก็เป็นคนที่มีคนรู้จักแล้วก็คิดว่า
ถ้ามีสิ่งใดที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้แม้เพียงอน้อยนิดเนี่ย
ในฐานะที่เราช่วยได้เราก็ควรจะทำ
พี่ใหม่ก็เลยมองว่าเออเดี๋ยวจะควักเงินส่วนตัวตัวเองนี่แหละ
แล้วก็นำไปซื้อน้ำแร่ของตัวเองด้วยเนี่ย
แล้วก็มอบให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์นางพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนาม
บุคคลที่ผู้ป่วยโควิดอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็มีคุณบุญเกียรติโชควัฒนาเจ้านายของพี่ใหม่เนี่ยแหละค่ะ
เรียกว่าเจ้านายก็ทำในส่วนของเจ้านาย

ก็นำไปมอบสนามกีฬาโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ

ก็โรงพยาบาลสนามคลองเตยท่าเรือคลองเตยค่ะ ค่ะ

หรือว่าพี่ใหม่กลับมาจะเล่นละครกับพี่ชอยแล้วเนี่ย

พี่ชอตก็ก็ชักชวนกันมาก็เกือบจะได้เล่นกับพี่ชอตแล้วแต่ก็ติดติดอะไรบางอย่าง
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีโอกาสได้เล่นกับพี่ชอตแน่ล่ะ
พี่ฉอดไม่ลืมน้องนะ เออค่ะอะทิ้งท้ายหน่อย

ก็อยากจะขอถือโอกาสนะจุดนี้
นะคะก็ขอส่งพลังใจทั้งดวงของใหม่เลยให้กับชาวไทย

รวมทั้งประเทศใกล้เคียงแล้วก็ทั่วโลกเลย
นะคะเพราะใหม่เชื่อว่าพลังใจเป็นสิ่งสำคัญมาก

เพราะการดูแลตัวเองมันเป็นการดูแลสังคม

อยู่บ้านถึงมันจะเบื่อมันจะเหงา

เพราะการออกไปมันยิ่งไปทำให้เขาเหนื่อยเพิ่มยิ่งไปเหมือนแบบไปแบกภาระ
ซึ่งสุดท้ายคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเรานั่นแหละ
เพราะว่าโลกตอนนี้มันไม่ธรรมดาอย่าชะล่าใจ
อย่าอย่านิ่งนอนใจมันน่ากลัวมากขึ้นทุกวันแล้ว
ก็ขอสู้และให้เราทั้งหมดทั่วโลกทั่วประเทศไทย
ผ่านพ้นมันไปด้วยกันเราจะสู้ไปด้วยกันอย่างใจจริงเลยค่ะ
โหวันนี้ได้พูดคุยกับพี่ใหม่เจริญปุระแบบครบรสจริงๆนะคะ
ไทยรัฐนัดคุยก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่เจริญปุระด้วยนะคะ
เช่นกันค่ะแจ๊คดูแลตัวเองค่ะแข็งแรงแข็งแรงนะ

เดี๋ยวเราส่งต่อไปที่สตูเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไทยรัฐนัดคุย